ก็เตือนสติเหมือนกันเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
บางทีเนี่ยเราขับรถไปมันมีบริเวณน้ำท่วมขัง
เราขับรถไปบางทีน้ำมันกระเด็นเราไม่รู้ตัวนะคะ
อันนี้แต่คนโดนก็หงุดหงิดนะเข้าใจได้
บางทีเวลาฝนตกหนักแล้วบางทีเราขับมา
คือพอน้ำท่วมขังเยอะมากแล้วเขามาเร็ว
มันสาดกระจกหน้าแล้วเรามองไม่เห็นแล้วมันอันตรายมาก

แต่เหตุการณ์นี้นะคะไม่รู้ว่าเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าคนที่โดนน้ำสาดกระเด็นใส่เนี่ยเอาหมวกกันน็อกไปทุบ
กระจกรถแตก ละเอียดเลยค่ะคุณผู้ชม อืม อืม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

สักพักรถจักรยานยนต์ขี่มาปาดหน้าแล้วก็เบรกหลายรอบค่ะ
เธอบอกว่าถ้าเธอไม่เบรกเนี่ยคือต้องชนแล้วนะคะ
พอคนขี่รถจักรยานยนต์ลงมาปุ๊บก็ทุบกระจกจนแตกละเอียดค่ะ
พร้อมกับต่อว่าการที่น้ำกระเด็นใส่ทำให้รถเกือบล้ม
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นห่วงลูกที่นั่งซ้อนมาสองคนจะได้รับอุบัติเหตุ อื
แล้วก็โชคดีที่ตำรวจโรงพักบางพลีมาถึงจุดเกิดเหตุเร็วมาก
ไปชมภาพในคลิปตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุกันค่ะ
นี่นะคะก็เป็นรอยร่องรอยที่โดน กระจก เศษกระจก
ใช่ ไหม ใช่เศษกระจกที่แตกละเอียดมาบาดนะคะ
เพื่อนของเธอก็ได้รับบาดเจ็บตามที่เห็น
แล้วก็เดินทางไปตกลงกันที่โรงพัก
โดยฝ่ายทุบกระจกรถก็ยอมรับว่า

ให้มาตกลงกันในเรื่องค่ากระจกที่เสียหาย

แล้วผมก็มันมีรถอ่าปิกอัพที่เขากำลังทำการอยู่ เขาอยู่ผมก็ออกขวานิดนึง ใช่ แล้วน้องก็มา ผมออกขวาไปน้องก็มามาอยู่เลนนี้แล้ว แล้วเขาไม่เบาตอนนี้กำลังกำลังซ่อมใช่ไหม อ่า การประปาเนาะ

กำลังแฉบออกมา
แล้วทำไมกระจกแตก เป็นคนทำ ผมผมเป็นคนนี้ครับ
ใช่ครับผมยอมรับผมเพราะว่าผมผมไล่เขามาตั้งแต่นู่น ผมไม่เขากด ผมจะถามว่า
ต้องขับอย่างนี้เขาไม่ขอโทษผมไม่เปิดกระจก
นะครับ คือ คือลูกผมนั่งมาด้วย แล้วผมเกิดยอมรับเลยว่าผมโมโหจริง
พอล้มถึงกับคว่ำแล้วลุงสองคนผมพามาด้วย

มันไม่ถูกต้องนะครับ คุณมาทำภารการนี้ไม่ใช่ ครับ

เจ้าหน้าที่ นะครับ ครับผมครับ
ก็นี่ผมถึงไม่ ผมถึงไม่หนีไปไหนไม่อะไรด้วย คุณมาทุบกระจกเขา
ซึ่งคุณมัทมนนะคะก็บอกด้วยว่าถือเป็นการฟาดเคราะห์รับปีรากา
เพราะปีนี้เธอเข้าสู่วัยเบญจเพสด้วย
แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอผวาค่ะ เวลาเจอรถจักรยานยนต์ขับมาใกล้ๆทุกครั้งค่ะ